คุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

รุมทำร้ายหนุ่มโรงงาน
ทำร้ายหนุ่มโรงงานไม่พอไปขู่เมียเขาอีก
คราวนี้นะครับเมียกลัวนะครับ
เมียคนเจ็บกลัวหอบลูกสามคน

หอบลูกสามคนหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วครับ

นะฮะเอามาดูกรณีนี้ก่อนที่
สามีถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นทำร้าย

สาหัสยังไงบ้างกระดูกขากันไกลล่างหัก

วันเพ็ญกุลวัฒน์เล่าบอกว่า
ทุ่มนะวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับ

สักพักโทรบอกให้ไปรับหน่อยถูกทำร้าย
เธอรีบไปเลยรีบไปไปเจอสามี

แล้วก็ตามลำตัวนะมีแผลฟกช้ำเพียบเธอพาสามีไปแจ้งความที่สพท่าเรือครับ
หลังจากนั้นก็พาไปหาหมอ เลยรู้ว่า สามีของเธอกระดูกกรามฟันกรามเนี่ย
ด้านล่างหักต้องส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับ
นางสาววันเพ็ญเล่าบอกว่าโอ้โหสงสารสามีเหลือเกิน
ไม่เคยไปยุ่งไม่เคยไปผิดใจอะไรกับใครทำงานอย่างเดียวและเป็นเสาหลักของครอบครัว
ช่วงนี้เธอต้องอยู่บ้านกับลูกเล็กสามคนรู้สึกไม่ปลอดภัย
เพราะผู้ก่อเหตุอยู่ตรงข้ามบ้าน
ห่างไปยี่สิบเมตรหลังเกิดเหตุก็ถืออาวุธเนี่ยนะครับ
มาขู่ถึงบ้านเลยมาด่าทอหยาบคล้าย
เธอต้องพาลูกไปอยู่กับน้องสาวก่อน
เรียกร้องให้ตำรวจมาจับผู้ก่อเหตุด้วยครับ แฟนเห็นว่าเขาเดินตามออกไป แล้วก็ เรียกแฟนว่าเฮ้ยมึงหยุดสิอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาแล้วแฟนว่ามีอะไรมีอะไรเปล่าพี่ บอกว่าทำไมกูเรียกมึงไม่ได้หรอเขาก็ซัดเลย เขาตอนแรกคนเดียวและอีกคนนึงก็วิ่งตามไปว่า มึงทำน้องกูเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่เขาอ้างกับ อ่า อืม
ว่าช่วยช่วยน้องจะไปช่วยห้ามเห็นน้องไปต่อยเขา
แต่แฟนบอกไม่ได้ช่วยห้ามเขาขึ้นไปเขาก็ซัดเลย
บอกมึงทำน้องกูเหรอเขาก็ช่วยกันลุม
ตำรวจสพท่าเรือเนี่ยลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าพนักงานสอบสวนนะครับได้รับแจ้งความไว้แล้วอยู่ระหว่างรอผลการตรวจของแพทย์เพื่อจะมาประกอบสำนวนคดี
ยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมนะครับส่วนผู้ก่อเหตุทั้งสองคนคือนายเอกและนายอุนะครับ
ตำรวจได้นำตัวไปสอบปากคำแล้วที่สภท่าเรืออยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ถ้าจากนี้เนี่ยถูกคู่กรณีคมครูอีกโทรหาท่านผู้กำกับได้โดยตรงตลอด๒๔ชั่วโมงเลยเยี่ยมฮะท่านฮะ